ในกรณีการวินิจฉัยเป็นเปราะอย่างที่อาจารย์สมชัยบอกเนี่ย
คือผมขอพูดเรื่องข้อเท็จจริงนิดนึงก่อนกัน
ถึงไม่ได้ออกอากาศทางโทรทัศน์แล้วแต่ยังมีความเป็นสื่อ

สมมุติเราทำทีวีอย่างเงี้ยสถานีเราอาจจะไม่มี

ทีนี้ข้อเท็จจริงคือในในในในงบการเงินของบริษัทเนี่ยนะครับ
เขาเคยมีบริษัทที่คนมักจะอ้างว่าเขาทำโฆษณา
ก็มีการทำงานสื่อผ่านการโฆษณา
แต่ประเด็นก็คือในในในเอกสารงบการเงินของเขาเนี่ย
ยุติการทำกิจกรรมไปแล้วไม่ได้ไม่ได้มีการดำเนินธุรกิจอะไรเลย
กระทั่งคุณอนุพงศ์ชายฤทธิ์เองก็บอกนะครับว่า
ข้อที่จริงนี้ก็สำคัญนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นจะสับสนว่า
ถึงถึงไม่ได้ออกโทรทัศน์แต่ยังมีความเป็นสื่อ
เพราะว่ายังมีงานโฆษณา ซึ่งจริงบริษัทที่ทำโฆษณาเนี่ยไม่มี
อันที่สองคืออุปกรณ์ต่างเครื่องไม้เครื่องมือเขาก็ไม่มี

ความเป็นสื่อไม่ใช่แค่บอกว่าเป็นสื่อแล้วก็นั่งอยู่บ้านแล้วเป็นสื่อ

จะเป็นกล้องจะเป็นไฟอะไรก็ตามแต่มันต้องมี

เนื่องจากยังมีงานโฆษณาต้องไปเช็คด้วยนะครับ
ในงบการเงินเนี่ยไอ้งานโฆษณาเขาเนี่ยบริษัทนั้นมันยังมีอยู่ไหม
แล้วเขามีเครื่องมือในการทำรายได้สำหรับสื่อไหม

ทีนี้คำถามว่า สัดส่วนการถือหุ้นของเขาเป็นยังไง
พิธาเนี่ยเขามีหุ้นในกองมรดกอยู่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน หุ้น ครับ
โอ้โหตัวเลขมันเยอะนะประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านหุ้น อ่า
หุ้นที่พิธามีพร้อมแม่และน้องเนี่ย สี่หมื่นสองพัน นะครับ
คิดเป็นสัดส่วนทั้งสิ้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้าเปอร์เซ็นต์

จุดศูนย์ศูนย์สามห้าเปอร์เซ็นต์ สี่หมื่น หุ้นจาก หนึ่งพันสองร้อย ล้านหุ้น

นะครับเขาไม่สามารถจะมีอำนาจสั่งการ
เผยแพร่ข้อมูลเพื่อช่วยพรรคก้าวไกลได้เลย

หุ้นในกิจการซึ่งไม่มีรายได้เลยเนี่ย

มันคือหุ้นกระดาษที่ไม่มี value อะไรเลย
อาจารย์สมชัยมองเรื่องจำนวนสัดส่วนอย่างนี้ไหมฮะ

เขาห้ามรัฐมนตรีถือหุ้นเกินห้าเปอร์เซ็นต์

ในเก้าสิบแปดเนี่ยมีสิบสี่สิบห้าวงเล็บนะ
เรื่องห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเรื่องของการถือหุ้นในบริษัท
คนที่เป็นรัฐมนตรีทุกบริษัท
แต่ถ้าถือหุ้นสัมประธานเนี่ยไม่ได้เลย
หุ้นสื่อก็ไม่ได้เลย
คือผมกำลังจะอธิบายว่ามาตราเก้าสิบ
มันมีสิบสี่สิบห้าวงเล็บ
ถ้าคุณจะไปขยายความอย่างนั้นเนี่ยนะครับ
บวชวันเดียวก็ไม่ผิดหรอกติดคุกวันเดียวก็ไม่ผิด

ใครคนบรรยัติกฎหมายเราอยู่นิติบัญญัติ
ผมผมพูดแค่นี้แหละผมไม่อยากอธิบายเยอะ
เพราะมันเป็นความเห็นนอกคำร้อง
แต่ว่าสิ่งต่างที่ผมรู้ว่าจะต้องให้เรียกมามันมีอะไร
ทั้งข้อเท็จจริงข้อกฎหมายผมรู้
ผมเป็นนักตรวจสอบนักบัญชีเนี่ยผมเห็นคนวิภาควิจารณ์เยอะนะครับ

ถ้าเห็นว่าอย่างนั้นก็เขียนคำร้องเข้าไป
เพื่อให้กรกตนำไปรวม
เป็นความเห็นประกอบการพิจารณา
เราจะเป็นพยานบอกเล่าหรือพยานอะไรก็แล้ว

เดี๋ยวคุณเรืองไกรกับทางอาจารย์สมชัยผมขออนุญาตต่อทางไลฟ์นะฮะ
อาจารย์ศิโรธทิ้งท้ายหน่อยก็แล้วกันคุณเรืองไกรเขาบอกว่าก็หุ้น
มันก็ไม่ได้หน่อยเดียวมันก็ไม่ได้ก็กฎหมายเขาบอกไว้ห้ามถือครองเลยอะ คือบังเอิญ

ครับกรณีของคุณชาญชัยศาลฎีกา อ่าศาลฎีกาแต่ผมว่าบรรทัดฐานเท่า อันนั้นศาลฎีกา
มันก็ต้องมีมันก็ต้องมีความเป็นเอกภาพ ผมผมคิดว่าก็คงมีมาตรฐานกรณีถ้าเราจะไปศาลรัฐธรรมนูญก็คิดว่าควรจะใช้มาตรฐานนี้
นั้นคุณชาญชัย สองร้อย หุ้นจาก สามพัน ล้านหุ้นเนี่ย

ครับมันไม่ใช่ความเห็นเป็นบรรทัดฐานของศาล

บรรทัดฐานของศาลวางไว้อยู่แล้วนะครับไม่ใช่ความเห็นในเรื่องแบบนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง